ช่วงนี้เราจะไปดูบรรยากาศที่ท้องสนามหลวงในวันอาทิตย์
ซึ่งเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะก็ยังคงมีประสบกรณิกรเดินทางหลั่งไหล
ยังพระบรมมหาราชวังต่อเนื่องเพื่อไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ติดตามบรรยากาศได้จากคุณนำโชคบุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ

วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นั้นหลายครอบครัวตั้งใจที่จะมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ซึ่งหลายคนเดินทางมาตั้งแต่เวลาสามนาฬิกา
ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศทุกสาขาอาชีพยังคงเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวังอย่างไม่ขาดสายนะครับ
โดยตั้งแต่ช่วงเวลาสามนาฬิกาก็มีประชาชนรอเข้าคิวต่อแถวเป็นแนวยาว
และเมื่อสำนักพระราชวังเปิดให้ขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพได้ในเวลา ห้านาฬิกา
ทุกคนนั้นก็ใจจดจ่อนะครับเพื่อที่จะรอขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ครอบครัวหลิ่มเจริญจากกรุงเทพมหานครตั้งใจเลือกวันหยุดสุดสัปดาห์พาบุตรและหลานมาขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพตั้งแต่เวลาสามนาฬิกา
และได้ขึ้นกราบถวายบังคมในหลวงราชการที่เก้าในเวลาหกโมงเช้านะครับ
บอกว่าทุกคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้านั้นครอบครัวได้นำมายึดปฏิบัติโดยเฉพาะแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงและทุกคนนั้นสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
พระองค์ท่านเนี่ยทำทำประโยชน์ให้นานานับประการที่หา คือจะพูดยังไงเนี่ยจะถ่ายทอดความรู้สึกแต่ทั้งหมดคงไม่ได้
เพราะท่านทำมาทำมาเกือบห้าสิบปีแล้วนะฮะโครงการทุกอย่างท่านท่านทำมา ห้าพัน โครงการ ผมก็น้อมนำไปบัตรไว้ให้ให้เศรษฐกิจพอเพียงนะไม่ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย
รู้สึกปลาบปลื้มแทนประชาชนทุกคนนะฮะที่ได้มีมีพ่อหลวงอย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
เช่นเดียวกับคุณยายดารุณีบุญแซมอายุ เจ็ดสิบสาม ปีชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับเดินทางมาถึงสนามหลวงตั้งแต่เวลา สามนาฬิกาเช่นกันและก็เป็นชุดแรกนะครับที่ได้ขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพบอกว่ารู้สึกตื้นตันใจที่ได้มาครั้งนี้พร้อมขอให้คนไทยนั้นน้อมนำพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่
มันแทบจะบรรยายไม่ถูกรู้ว่าแต่ว่าน้ำตามันไหลออกมาเยิ้มออกมาโดยไม่รู้สึกตัวมาด้วยใจ ทั้งที่สุขภาพก็ไม่แข็งแรงนั่งรถเข็นค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงชาวไร่ชาวนามีที่มีทางก็แบ่งเหมือนที่ท่านสอนว่า
มีที่ก็แบ่งเป็นบ่อเลี้ยงปลามั่ง ปลูกต้นไม้บ้างปลูกข้าวบ้าง
ส่วนการจัดระบบแถวการต่อคิวทางเจ้าหน้าที่ได้เพิ่มความรวดเร็วในการเดินแถวของประชาชนนะครับ
เพื่อให้ทุกคนนั้นได้ขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพได้ไวขึ้น
เนื่องจากว่าวันนี้มีประชาชนมาเป็นจำนวนมาก
และจนถึงขนาดนี้นะครับประชาชนนั้นก็ยังคงทยอยเดินทางมาที่ท้องสนามหลวง
อย่างต่อเนื่องอย่างไม่ขาดสายนะครับ
ซึ่งประชาชนที่เดินทางมาทุกคนต่างก็พร้อมใจและก็ยืนต่อแถวอย่างเป็นระเบียบ
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท้องสนามหลวงครับ